คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะ
สังกัดกองบินสี่สิบเอ็ดจังหวัดเชียงใหม่
ประสบอุบัติเหตุนะคะตกที่บริเวณบ้านเกาะกลางหมู่๘
ตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
มีนักบินสองนายดีดตัวออกมาจากเครื่องบิน
ส่งผลทำให้ครูฝึกนักบินเสียชีวิตหนึ่งนาย
และนักบินบาดเจ็บอีกหนึ่งนายนะคะ
คนเจ็บเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือและนำส่งโรงพยาบาล
นายสารันคำแก้วกู้ภัยเทศบาลตำบลท่าวังตานเป็นคนเห็นเหตุการณ์ค่ะ
เล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียงระเบิดกลางอากาศ
แล้วเห็นนักบินดีดตัวออกจากเครื่องสองนาย
แต่ร่มไม่กลางหนึ่งนาย
อีกนายหนึ่งร่มกลางออกมาปกติแล้วก็เห็นว่าเครื่องบินตกกระแทกพื้น
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่าขับรถผ่านมาถึงจุดเกิดเหตุพอดีนะคะ
เห็นว่าเครื่องบินลดระดับลงมาอย่างรวดเร็ว
แล้วก็พุ่งชนต้นไม้แล้วก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นสองครั้ง
ส่วนนักบินดีดตัวออกมาจากเครื่องบินค่ะ
ตีตัวออกมาใช่ไหม ไม่รู้อะเขาบอกว่าตีตัวอยู่ระเบิดหนึ่ง
พลอากาศโทพงศักดิ์เสมาชัยเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารอากาศ
ในฐานะโคศกองทัพอากาศเปิดเผยแบบนี้นะคะ
ว่าช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาของวันนี้ค่ะ
สังกัดฝูงบินสี่หนึ่งหนึ่งกองบินสี่สิบเอ็ดจังหวัดเชียงใหม่
ประสบอุบัติเหตุนะคะก็คือที่พื้นที่ป่าแดด

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนักบินทำการฝึกบิน
ในพื้นที่การฝึกขณะที่นำเครื่องกลับที่ตั้งค่ะ
นักบินได้รายงานอากาศยานมีข้อขัดข้องเกี่ยวกับเครื่องยนต์
แล้วก็ทำการแก้ไข ซึ่งต่อมานักบินทั้งคู่ได้ทำการสละอากาศยาน
โดยมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บดังนี้นะคะ
เรืออากาศโทธีรวัตรคูณขุนทศนักบินที่หนึ่งบาดเจ็บเล็กน้อย
ซึ่งเป็นครูการบินเสียชีวิตค่ะ
ตามรายงานข่าวบอกว่าระหว่างเกิดเหตุ
ครูฝึกให้สิทธิ์นักบินที่หนึ่งดีดตัวออกจากเครื่องก่อน
แล้วประคองเครื่องไปต่อนะคะ
เพื่อให้พ้นจากชาวบ้านหรือเขตชุมชน

พอครูฝึกดีดตัวออกมาทำให้ร่มไม่กลาง
เพราะความสูงไม่ได้ก็เลยเสียชีวิต
ถือเป็นการเสียสละของครูฝึกที่ทำหน้าที่จนวินาทีสุดท้าย
ขณะนี้ผู้บัญชาการทหารอากาศได้รับรายงานแล้วค่ะ
แล้วก็ได้แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รวมถึงสั่งการให้คณะกรรมการสอบสวนอากาศยาน
อุบัติเหตุของกองทัพอากาศลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบ
กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการด้านสิทธิกำลังพล
ให้กับญาติและครอบครัวของนักบินผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่นะคะ